ข่าวนี้ส่งตรงมาจากจังหวัดนครพนมนะคะ
เป็นความคืบหน้ากรณีที่วัยรุ่นไปรุมทำร้ายครูอาร์ต
ครูหนุ่มอนาคตไกลอายุยี่สิบเจ็ดปีสอนคอมพิวเตอร์
ที่มหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งนี่ภาพจากกล้องวงจรปิด
วันเกิดเหตุค่ำคืน สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คือจับพฤติกรรมของคนร้ายได้หมดเลยค่ะ
คุณรู้ไหมว่าสาเหตุอะไรที่เขาไปรุมทำร้ายครูอาร์ตปางตาย
ที่ดิฉันใช้ว่าปางตายเพราะตอนนี้อาการสาหัสหลังเกิดเหตุ
ครูอาร์ตเลือดข้างในสมองต้องมีการผ่าตัดเอาเลือดออก
ตอนนี้ยังไม่พ้นขีดอันตรายสาเหตุเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรคะ เข้าใจผิด เข้าใจผิดคือทำร้ายผิดตัว
คุณคะแต่ว่าคนคนหนึ่งต้องมากลายเป็นสภาพแบบนี้ค่ะ
ครูอาร์ตเนี่ยชื่อจริงก็คือวีรพงศ์มสุขใสอายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะ
คือเล่าแบบนี้ครูอาร์ตขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยว
ไปเที่ยวงานประจำปีที่นครพนมที่อำเภอหนึ่ง
ไปเที่ยวเสร็จปุ๊บแล้วไปเจอรุ่นน้องในงาน
เขาก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกลับมาแบบนี้
แล้วจังหวะที่เขากลับมาด้วยกันเขาไปนั่งดื่มกินกันต่อที่ร้านอาหาร
ไปเจอกลุ่มวัยรุ่นซึ่งกลุ่มวัยรุ่นสี่ห้าคนเนี่ย
เขาพูดเองเลยนะเขายอมรับกับตำรวจเอง
เมื่อวานเป็นคนเดินทางมามอบตัวกับตำรวจเอง
บอกว่า ตอนนั้นเนี่ยคือตอนที่นั่งกินในร้านอาหาร
มีคนปลาขวดใส่พวกเขาก็พยายามถามว่าใคร
แต่ไม่มีใครตอบสักพักหนึ่งครูอาร์ตลุกขึ้น
วัยรุ่นเนี่ยคิดว่าครูอาร์ตจะหนีแล้วคิดว่าครูอาร์ตเนี่ย
ปลาขวดใส่แล้วคิดจะหนี ตามมาเลยค่ะตามมาประกบแบบนี้
แล้วบอกให้จอดสุดท้ายรุมทำร้าย เขาเกือบตายอะคุณ
คนประกอบด้วย หนึ่ง นายโชคชัยมาปัน สอง นายณัฐวุฒิใต้บุญเทียม
นายสือโยไลและเยาวชนชายอีกสองคน
คือสามคนเนี่ยในชั้นพนักงานสอบสวน ตำรวจมีการคัดค้าน
การประกันตัวเมื่อวานนี้ครอบครัวไปยื่นคำร้องต่อศาล
เพื่อขอยื่นประกันตัวแต่ว่าสารยกคำร้องค่ะไม่ให้ประกันตัวนะคะ
ที่สุดแล้วทั้งสามคนก็นอนคุกส่วนอีกสองคนเยาวชนชายค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้ต้องให้สหวิชาชีพร่วมสอบปากคำเนื่องจากว่ายังคงเป็นเยาวชนอยู่นะคะ
คุณพ่อคุณแม่ของครูอาร์ตบอกว่าคุณตำรวจขอร้องล่ะ
ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดพร้อมกับอยากให้ครอบครัวฝั่งผู้ก่อเหตุ
มาช่วยเยียวยาด้วยเนื่องจากว่าเขามีลูกชายคนเดียว
และเป็นเสาหลักของครอบครัวของครอบครัวด้วยล่าสุดค่ะครูอาร์ต
อาการยังไม่พ้นขีดอันตรายแล้วยังคงพักฟื้นในห้องไอซียูแบบนี้นะ
คุณดูนะคนอนาคตดียี่สิบเจ็ดปีเท่านั้นนะคะ ใช่ ทำร้ายผิดตัว แล้วปางตายแบบนี้อะ